ส่วนเรื่องที่ใช้คำว่าตอนนี้เลยนะคนไทยต้องรู้
เพราะไม่ได้ว่าเป็นการแช่งตัวเองนะว่าติดโควิดสิบเก้าแล้วจะต้องทำอะไรต่อ
แต่ทีนี้มันเป็นเรื่องของการให้ข้อมูลคนรอบข้างเรา
เผื่อเพื่อนติดโควิดสิบเก้าเผื่อคนในครอบครัวติดโควิดสิบเก้า
คำถามนี้จะได้ไม่ต้องถามกันแล้วว่าถ้าติดแล้วใครจ่ายอ่า
ติดแล้วใครจ่ายหลายคนกังวลสรุปใครจ่ายฉันจะไปที่ไหน
ฉันไม่มีเงินแล้วฉันจะรักษาไหวไหมไปโรงพยาบาลรัฐหรือเอกชนดี
ใครจ่ายกรมสนับสนุนบริการสุขภาพหรือสวสออกมายืนยันแล้วนะคะ
ผู้ป่วยโควิดสิบเก้า รักษาฟรีนะคะนายแพทย์ทเรศกรัตในรวิวงศ์ค่ะ
อธิบดีกรมสบสเปิดเผยว่าผู้ป่วยโควิด สิบเก้า สามารถเข้ารับสิทธิการรักษาในสถานพยาบาล
สิทธิ์การรักษาของตัวเองหรือสถานพยาบาลใดก็ได้
ทั้งรัฐและเอกชนหรือแม้ไม่ได้เป็นผู้ป่วย
แต่ถ้าเป็นกลุ่มเสี่ยงรู้แล้วไปในจุดที่มีความเสี่ยงมา
เข้าข่ายจะติดเชื้อโควิดสิบเก้าไปตรวจได้เลยค่ะ
ที่สถานพยาบาลใดก็ได้อ่านตามนี้ไปเลยนะคะ
จะต้องถูกส่งรักษาตัวโดยไม่มีค่าใช้จ่ายใดทั้งสิ้นมีคำนี้ด้วยนะทั้งสิ้น
แต่มีข้อยกเว้นนิดนึงนะคะการขอใช้สิทธิ์เพิ่มเติม
เพื่ออำนวยความสะดวกเกี่ยวกับเรื่องของค่าใช้จ่ายที่มันเกี่ยวกับความสะดวกของคุณนะคะ
อาจจะเป็นค่าโทรศัพท์ต่างนี่ก็เป็นส่วนต่าง
เกิดขึ้นมาเล็กน้อยที่อาจจะต้องจ่ายเองนะคะ
แต่ทีนี้มีหลายกรณีก่อนหน้านี้ที่ไม่ได้เกิดการระบาดรอบที่
ดิฉันเคยได้ยินอันนี้จริงเลยนะ
พอไปตรวจแล้วโรงพยาบาลไม่รับบอกว่าเตียงไม่ว่าง
แต่ทีนี้หลังจากนี้เป็นต้นไปถ้าโรงพยาบาลเอกชนปฏิเสธการรักษา
ถือว่ามีความผิดจำคุกไม่เกินสองปีหรือปรับไม่เกินสี่หมื่นบาท
หรือทั้งจำทั้งปรับเพราะฉะนั้นถ้าคุณไปตรวจแล้ว
เขาปฏิเสธคุณคุณบอกเขาเลย
จะจัดการแจ้งความได้นะคะ
ส่วนการเบิกจ่ายค่ารักษาพยาบาลให้สถานพยาบาลเอกชน
รวบรวมเอกสารหลักฐานสรุปให้สปสชนะคะ
เขาก็จะไปทำการเบิกกันเอาเองนะคะ
หากสถานพยาบาลเอกชนในกรุงเทพมีการเรียกเก็บค่าใช้จ่าย

ถ้าก่อนหน้านี้นะคุณเคยได้รับการเก็บเงินเนี่ย
แต่ถ้าอยู่ในต่างจังหวัดแจ้งไปที่สำนักงานสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดค่ะ